คุณผู้ชมช่วงนี้พาไปดูโครงการบัวแก้วสัญจรนะคะ
ครั้งที่ สาม ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ค่ะ
ก็เป็นการลงพื้นที่ของกระทรวงการต่างประเทศของไทย
คราวนี้ไปที่ระนองแล้วก็ชุมพร
โดยมีจุดประสงค์ให้ข้าราชการได้มีการพูดคุย
แล้วก็แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันกับหน่วยงานภาครัฐ
ตัวแทนภาคเอกชนแล้วก็ประชาชนในพื้นที่ค่ะ
เพื่อที่นโยบายของกระทรวงการต่างประเทศจะสามารถตอบสนอง
แล้วก็เข้าใจและตอบโจทย์ประชาชนได้อย่างแท้จริง

นี่คือบรรยากาศขณะคณะผู้แทนจากกระทรวงการต่างประเทศ

รองประหลัดกระทรวงการต่างประเทศ
เดินทางลงพื้นที่จังหวัดระนองและชุมพร
เนื่องจากจังหวัดระนองติดกับประเทศพม่า
ซึ่งมีความสัมพันธ์ระหว่างกันมาอย่างยาวนาน
ผ่านการค้าตามแนวชายแดน
โดยปัจจุบันมีแรงงานพม่าราว แปดหมื่น คนอยู่ในระนอง
ดังนั้นจึงต้องมีการส่งเสริมความเข้าใจอันดี
ผ่านการแลกเปลี่ยนด้านภาษาและวัฒนธรรม
รวมถึงส่งเสริมด้านการท่องเที่ยว
และการอำนวยความสะดวกบริเวณจุดผ่านแดน
นอกจากนี้นางวรมนวรุตมะ

ที่ปรึกษากองเศรษฐกิจกรมอาเซียน
เน้นเรื่องโอกาสของระนองในฐานะที่เป็นจังหวัดชายแดน
ในการเข้าไปลงทุนในพม่า
รวมถึงประเด็นด้านความท้าทายเรื่องค่าขนส่ง

ประกอบกับระบบของพม่าที่ยังไม่อำนวยความสะดวก
ให้กับนักลงทุนเท่าที่ควร
ขณะที่นายทาตรีชาวะชูตา
ผู้อำนวยการกองคุ้มครองคนไทยในต่างประเทศกรมการกงสุล
ได้ให้ความรู้เกี่ยวกับภารกิจของหน่วยงาน
ในการดูแลช่วยเหลือคนไทยในต่างแดน
ที่ประสบกับปัญหาความเดือดร้อน
จากภัยธรรมชาติอย่างเหตุแผ่นดินไหวในเนปาน
และจากวิกฤตการสู้รบในภูมิภาคตะวันออกกลาง
หรือแม้แต่การนำตัวลูกเรือไทยในอินโดนีเซียกลับประเทศ
พร้อมกันนี้ยังมีการบรรยายเกี่ยวกับนโยบายต่างประเทศของไทยกับโลกมุสลิม
โดยนายประสาทสอนแดง นักการทูตชำนาญการกองตะวันออกกลาง
กรมเอเชียใต้ตะวันออกกลางและแอฟริกา
ที่ระบุถึงภารกิจของกระทรวงการต่างประเทศด้านกิจการฮัจญ์

แต่ก็ได้เข้าไปให้การช่วยเหลือประสานงานและดูแลพี่น้องชาวมุสลิม
รวมถึงการส่งเสริมเยาวชนไทย
ที่ต้องการจะเดินทางไปศึกษาต่อในประเทศมุสลิมด้วย
ในโอกาสนี้กระทรวงการต่างประเทศยังได้จัดงานสัมมนานักจัดรายการวิทยุมุสลิมระดับภูมิภาค
โดยมีนายทรงศักดิ์หมานจิต ประธานกรรมการอิสลามจังหวัดระนอง
พร้อมด้วยผู้นำชุมชนชาวมุสลิม
สถานีวิทยุกลุ่มมุสลิมเพื่อสันติ
สมาคมสตรีมุสลิมและประชาชนชาวระนอง
ให้ความสนใจเข้าร่วมงานสัมมนาและรับฟังการบรรยายกันเป็นจำนวนมาก
ส่วนที่จังหวัดชุมพรได้มีการแลกเปลี่ยนข้อมูลและรับทราบปัญหา
จากนายสมดีคชายั่งยืนผู้ว่าราชการจังหวัด
ที่ต้องการให้กระทรวงการต่างประเทศอำนวยความสะดวกชาวชุมพรเรื่องการทำหนังสือเดินทาง
รวมถึงส่งเจ้าหน้าที่ประสานงานของกระทรวงเข้าไปประจำในพื้นที่
ด้านนายสุวัสดิจิราพันธ์รองประหลัดกระทรวงการต่างประเทศเปิดเผยว่า
การดำเนินนโยบายของกระทรวงการต่างประเทศในจังหวัดระนองและชุมพรนั้นไม่ค่อยมีความแตกต่างกันมากนัก
แต่ในแง่ของการปฏิบัติมีรายละเอียดที่ไม่เหมือนกันเล็กน้อย จากมิติด้านลักษณะทางภูมิศาสตร์ และการติดต่อกับประเทศเพื่อนบ้าน
ที่อาจจะแตกต่างมากน้อยแตกต่างกัน

มีมีปัญหาเรื่องนี้เช่นเดียวกัน
นายสุวัสดิ์กล่าวเพิ่มเติมด้วยว่า
กระทรวงต่างประเทศก็ยังมีการติดตาม
อย่างใกล้ชิด ผ่านการประสานงานกับหน่วยงานราชการแต่ละจังหวัด
ก่อนที่กรมสารนิเทศจะนำผลตอบรับไปประเมิน เพื่อนำข้อมูลที่ได้
ไปพัฒนานโยบายต่างประเทศให้ตอบสนองความต้องการของประชาชนได้ดียิ่งขึ้นต่อไป
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน